ดูเรื่องราวที่เกิดขึ้น กับหนุ่มที่อยู่แถวตลาดสี่มุมเมืองคนหนึ่งนะฮะ
เจอเพื่อนบ้านเป็นลุงหัวร้อนค่ะก็มายืนด่าอยู่หน้าบ้านฮะ
อ้างตัวเป็นหน่วยซิลเก่าโอ้โห เป็นลูกน้องของนักการเมืองดังนี่
บอกว่าให้ออกจากบ้านไปต้องย้ายออกไปไม่อย่างนั้นเนี่ยจะฆ่าเลย
โอ้โหเขาบอกเขาไม่กล้าออกเลยอะ
ใครจะกล้า เออไม่กล้าเลยอะ
ไปแจ้งความตำรวจบอกว่าได้แค่ลงบันทึกประจำวัน
อืมเขาก็เลยเอาคลิปมาโพสต์ถามว่าเอ๊ะอย่างงี้เนี่ย
ต้องรอให้เขาตายก่อนหรือยังไร
ไปดูคลิปก่อนนะครับเดี๋ยวเล่าให้ฟัง
มึงออกมา มาคุยกับกู มึงไปเตรียมเงินประกันตัวเลยนะมึงโทรหาพี่น้องก่อน มึงอยู่ที่นี่ไม่ได้แล้ว เพราะกูไม่ให้มึงอยู่ มึงรู้จักกูไหม กูลูกน้องใคร กูหน่วยเนวี่ซีลเก่า
ผมก็ไม่อยากทำรุนแรงนะแต่ลูกพี่ใหญ่ผมบอกว่า
คนคนนี้เอาเอาไว้ไม่ได้ คุณย้ายบ้านเลย คุณโทรไปบอกเจ้าของบ้าน
แล้วคุณถอดแอร์ของคุณไปนะแล้วก็เคลียร์ค่าน้ำค่าไฟอะไรนะ
แล้วคุณไปหาที่อยู่อื่น ถ้าผมเห็นคุณอีกนะ คุณตาย
คุณรู้ว่าผมไม่ได้ขู่ฆ่าคุณนะเพราะคนอื่นเขาทำ
ลูกน้องผมเป็นคนทำผมคนจริง มีจริง แล้วบ้านพี่มีปืนไหม
พี่จะยิงผมเหรอ จริงดิถ้าคุณเข้ามาผมยิงหัวเลย

โอ้โห คือ ฟังจากที่พูดแล้วก็มันก็แม่ อืม ค่ะ
ไม่รู้ว่าไปโกรธแค้นอะไรมาขนาดนั้นนะแต่ฟังดูแล้วก็
ไม่รู้ว่าปกติไม่ปกติอะไรยังไงนะดูอ้างไปหมดด้วยนะครับ
นี่เป็นคลิปที่ผู้ใช้เฟซบุ๊คคนหนึ่งได้โพสต์เอาไว้นะครับ
เป็นขณะที่ผู้ชายเสื้อสีส้มคนนี้ขี่จักรยานมายืนด่าอยู่ที่หน้าบ้าน
อ่าแล้วก็ข่มขู่จะทำร้ายร่างกาย
บอกว่าถ้าเกิดเข้ามาเนี่ยเดี๋ยวจะเอาปืนยิง
บอกด้วยว่าให้เวลาถึงสิ้นเดือนต้องหาเงินมาให้หนึ่งแสน
ไม่อย่างนั้นต้องย้ายออกจากพื้นที่อืม
เพราะไม่อย่างนั้นชีวิตคุณจะอยู่ไม่เป็นสุขไม่รับรองความปลอดภัย
บางช่วงบางตอนในคลิปผู้ชายคนนี้ยังอ้างนะยืนยันว่าอ้างนะฮะ
พาดพิงถึงนักการเมืองดังบอกว่าเนี่ย
รู้จักกับนักการเมืองดังคนหนึ่งแถวดอนเมือง
ขณะที่หนุ่มเจ้าของคลิปก็ได้แต่ยืนฟังอยู่ในบ้าน
เพราะไม่กล้าออกมาเนื่องจากเกรงว่าจะได้รับอันตราย
ก็เอาโทรศัพท์มือถืออัดคลิปเอาไว้
แล้วก็ไม่ได้พูดจาตอบโต้รุนแรงอะไรกลับไป
ล่าสุดหนุ่มเจ้าของบ้านได้โพสต์อีกคลิปหนึ่งนะครับ
เป็นคลิปขณะที่ตามไปคุยกับชายคนนี้
ที่มาหาเรื่องถึงบ้านเพื่อเจรจา
แต่ก็โดนข่มขู่กลับมาเช่นเคย
ซ้ำยังบอกให้เจ้าของบ้านกราบเท้าด้วย

ใจไงบอกว่าจะชักปืนยิงถ้าคุณมีปืนจริงผมตายไปแล้ว และที่ขู่ว่าจะยิง

ผู้ชายเสื้อดำคนนี้ซึ่งคลิปแรกคือเสื้อส้มเนี่ย
เหมือนกับว่าไปเรียกหนึ่งแสนเพราะว่าคนถ่ายคลิปน่ะเคยไปขู่จะยิงเขา
คนที่ถ่ายคลิปก็บอกแล้วคุณไปขู่ผมจะยิงผมถึงบ้านล่ะ
อะไรอย่างเนี้ยประมาณอย่างเนี้ย แล้วก็เดินเข้าบ้านไปนะครับ
วันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ไปที่หมู่บ้านที่เกิดเหตุอยู่แถวดอนเมืองนะครับ
ก็พบว่าบ้านของทั้งสองคนอยู่ใกล้กันเลยนะฮะมีแค่บ้านหลังหนึ่งขั้นกลางเอาไว้
นายเชษฐาประสาททองอายุสี่สิบเอ็ดปีเป็นเจ้าของบ้านที่ถูกชายในคลิปมาข่มขู่
ก็เล่าให้ทีมข่าวของเราฟังด้วยความอัดอั้นตันใจบอกว่าเพิ่งย้ายมาอยู่ได้แค่สองสามปี
ยืนยันว่าไม่เคยมีปัญหากับใครมาก่อน ชายในคลิปก็รู้จักทักทายกันบ้าง
ตามภาษาเพื่อนบ้านทั่วไปแต่ว่าคนในหมู่บ้านเนี่ยปกติไม่มีใครจะไปสูงสิงว่าไปยุ่งด้วย
เมื่อสามวันก่อนได้พูดคุยกันซึ่งทางลุงเพื่อนบ้านได้ติดต่อให้นายเชษฐา
ช่วยขายเครื่องปรับอากาศของที่บ้านให้ก็เท่ากับว่าให้ช่วยขายแอร์มือสองให้หน่อย
นายเชษฐาบอกว่าจะขอค่าเปอร์เซ็นต์ด้วยถ้าขายได้ จนมีญาติสนใจซื้อ
ญาติก็คุยต่อรองราคากับลุงขอลดจากหมื่นสามพันบาทที่ตั้งไว้เหลือหนึ่งหมื่นบาท
แต่ลุงบอกว่าไม่ขายราคานี้ ญาติก็เลยไม่เอา ทำให้ลุงโมโหด่าทอต่อว่าสารพัดเรื่อยมา
ถึงขั้นล่าสุดมาถีบประตูหน้าบ้าน ก็เลยอัดคลิปเอาไว้แล้วก็โพสต์ลงเฟซบุ๊กส่วนตัว
แล้วก็มีการแชร์ต่อกันไปจนเป็นกระแสในโลกโซเชียล
ทีนี้ค่ะนายเชษฐาบอกว่าช่วงสองสามวันมานี้นะคะไม่ได้ทำงานเลย
ก่อกวนข่มขู่ทุกวัน ตัวเองก็อยู่กับภรรยาแล้วก็มีลูกอีกสองคน
ลูกคนเล็กเพิ่งจะเจ็ดเดือนเองนะคะก็ไม่กล้าทิ้งครอบครัวให้อยู่ลำพัง
แต่เจ้าหน้าที่บอกว่า เหตุการณ์มันยังไม่มีอะไรเกิดขึ้น

ทำได้ก็แค่ลงบันทึกประจำวันเอาไว้เท่านั้น
เนี่ยนายเชษฐาก็เลยบอกว่าคือยังไงอะ
ต้องรอให้ครอบครัวของเขาถูกฆ่าก่อน
ถูกทำร้ายก่อนถึงจะแจ้งความได้เหรอ
ก็เลยอยากจะร้องขอผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง
มาช่วยดูแลมาช่วยจัดการให้หน่อยได้ไหม แต่ตอนนี้ที่ผมห่วงมากคือลูกกับเมียผม
จะเป็นแค่ขู่หรือจะเป็นคำอะไรก็ช่างแต่ทีนี้สิ่งที่เขาพูดมาอย่างในคลิปอะ ผมไม่ปลอดภัยแน่นอน ดูจากอาการนะถ้าเขาคนบ้าจริงๆอะเขาไม่
รู้เยอะขนาดนี้เขาเขาไม่มาต้องเอาเงินเท่านั้นเท่านี้ค่านั้นค่านี้เขาไม่ได้พูดได้หรอกครับ คนบ้าเขาต้องอยู่ส่วนคนบ้าของเขาอันนี้คือเหมือนเขามาละลานมาเหมือน
ขู่เรากันโชคทรัพย์อะไรทำนองเนี้ยใช่ครับผมก็เลยไม่รู้จะทำยังไง เดือดร้อนยังไงบ้าง ครับก็อยากให้ถ้าถ้าถ้ามีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอะนะ
ถ้ามีนะก็ให้มาดูแลหน่อยเพราะว่าผมลูกก็เล็ก
และเมียอยู่บ้านคนเดียวกับลูกเวลาผมไปทำงาน

เชษฐาเล่าให้ฟังก็ไม่ได้มีเรื่องไปขู่ยิงอะไรเขาก่อนนะ
ใช่นักข่าวเราถึงขั้นต้องถามไงว่าลุงที่อยู่ในคลิปเขาสติดีไหมอะ
บ้าหรือเปล่าฟังจากวิธีการพูดคำพูดอะไรต่าง
คืออันนี้ต้องต้องถามอะนะเพื่อเพื่อข้อเท็จจริงอะ
เพื่อความจริงว่ามันตกลงโดยสภาพจิตใจแล้วเขาเป็นยังไงกันแน
ผู้เสียหายก็เลยบอกว่าลุงคนนั้นไม่น่าจะบ้า
เพราะว่าพูดโอ้ยเป็นเรื่องเป็นราวชื่อคนชื่ออะไรเรียกเงินแสนนึงอะไรแบบนี้

แล้วก็ตอนที่ทีมข่าวของเรากำลังคุยกับผู้เสียหายอยู่เนี่ยนะคะ
ลุงที่อยู่ในคลิปอะค่ะเดินออกมาจากบ้าน

แล้วก็มาโวยวายอยู่แบบนี้ค่ะ
แล้วก็มาคุยกับผู้สื่อข่าวของเรานะบอกว่า
คลิปที่ออกไปมันมีการตัดต่อ

แล้วก็พยายามจะบอกกับนักข่าวของเราว่าเขาถูกใส่ร้าย
ใครเอาคลิปไปลงจะแจ้งความจับติดคุกให้หมด
ส่วนปัญหากับเพื่อนบ้านจะไม่มีวันเจรจาด้วย
ถ้าอยากจบยังยืนยันนะว่าต้องเอาเงินมาจ่ายแสนนึง
แล้วนักข่าวของเราก็ถามด้วยนะว่าลุงเป็นอดีตหน่วยซิลจริงเหรอเนี่ยลองฟังดูค่ะ คลิปนี้ส่วนมาก แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นคลิปจริง แต่อาจจะมีการ
ต่อเสียงบางช่วงอ่าผมผมผมผมไม่พูดเดี๋ยวผมไปปรึกษา
ผมก่อนแต่ถ้าคุณมาเกะกะละลานผมคือผมเป็นคนจริง ผมพูดจริงผมทำจริง ผมเคยอยู่หน่วยซีลแล้วผมลาออกมา
แต่ช่วงหลังนี้ผมกินยามากผมเป็นโรคซึมเศร้าไง
พอกินยามากแล้วมันมีอาการเพี้ยนความให้ความจำส่วนหนึ่งของผม

เท่าที่ฟังได้ก็คือเนี่ยแกก็เล่าให้คุณอรพันธ์ขันทองคำ

อันนี้ก็เป็นสภาพภายในบ้านอะ
สงสัยจะอยู่คนเดียวแล้วมั้งหรือยังไง
แต่แกก็บอกแกเป็นโรคซึมเศร้าแล้วก็กินยา
คือมุมหนึ่งมันก็เป็นเรื่องน่ากังวลใจสำหรับคนที่อยู่ใกล้
ใช่ค่ะเพราะว่าไม่รู้วันดีคืนดีจะออกมาอารวาสอีกวันไหนไง
อีกมุมหนึ่งก็น่าเป็นห่วงคุณลุงคนนี้แหละ

นี่เห็นไหมแสดงว่าได้เข้าไปดูในบ้านด้วย
คือมุมหนึ่งก็น่าเป็นห่วงถ้าลุงอยู่คนเดียวเนี่ยไม่รู้ว่า วันดีคืนดีมันจะมีอะไรเกิดขึ้นหรือไม่อย่างไร

ก็ทางทีมข่าวของเราก็สังเกตท่าทางต่างลุงเขาก็ยอมให้เข้าไปดูในบ้านนะนะ
สอบถามว่าทำอาชีพอะไรเขาก็บอกว่าเขาทำหลายอาชีพเป็นในหน้ารับเหมาก่อสร้างก็ทำเป็นโปรแกรมเมอร์ก็ทำ
ซึ่งเบื้องต้นเจ้าหน้าที่ระบุว่าได้ให้ผู้เสียหายลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐานแล้ว
แต่ก็ไม่สามารถดำเนินคดีข้อหาอะไรได้จริง
เนื่องจากหลักฐานมันไม่ชัดเจนว่าชายคนนี้ไปทำร้ายร่างกาย
หรือว่าข่มขู่ขู่กันโชค

หมู่บ้านดังกล่าวมีตำรวจสายตรวจคอยตระเวนดูแลความปลอดภัยอยู่แล้ว
หากผู้เสียหายได้รับอันตรายหรือคาดว่ามีแนวโน้มจะเกิดเหตุ

ก็ไม่รู้จะทำยังไงอะคนที่อยู่แถวนั้นเขาก็กังวลอะเนอะอืม